ยังมีคราบเลือดติดอยู่เลยนะครับ ส่วนนี้เป็นชุดที่จับได้นะครับ
จากนั้นได้คุมตัวในดำ ไปสาราวัดโคกยาง
เพื่อให้ไปชี้จุดที่ชาวบ้านบอกว่า
หลังจากในดำก่อเหตุฆ่ายายคองยายแท้ที่ขนำที่บ้าน
ได้เอาศพของยายขึ้นรถกระบะ แล้วขับ มาทิ้งไว้ที่สาราวัด
นี่ตรงนี้นะฮะ ห่างจากบ้านประมาณหนึ่งกิโลเมตร
แล้วในดำเนี่ยไปบอกพระในวัดบอก ช่วยเผาศพยายให้ด้วยนะ
แล้วก็มีดที่ก่อเหตุเนี่ยตกอยู่แถวนั้น
ส่วนกระบะคันนี้ก็ขับหนีไปบ้านเพื่อน
ก่อนที่เขาจะตามไปจับกลุ่มตัวกันได้
ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่เจ็ดนะครับ
ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่ตะบนโคกยาง
คือนายจักรนรงค์ปลอดฤทธิ์ ไปที่วัดนะฮะ
ตอนที่รู้ข่าวว่าในดำเนี่ยเอาศพยายมาทิ้งที่วัด

ช่วยผู้ใหญ่บ้านก็มานะก็มาที่วัดกัน
มากับญาติญาติของคุณยายคองด้วย
แล้วก็ช่วยกันนำศพคุณยายกลับมาไว้ที่ที่ขนำ

ก่อนที่หลานชายจะแทงแกตายแล้วก็เอาตับเอาหัวใจไปกินเนี่ยนะ นี่ฮะ
เพื่อรอให้เจ้าหน้าที่เนี่ยมาตรวจสอบนะครับ

ชื่อนางลำดวนดวงทองอายุห้าสิบเจ็ดปี
แม่ของในดำและลูกสาวของยายคอง
คือนางลำดวนเนี่ยบอกว่าช่วงเช้ามืดวันนี้นะก่อนจะเกิดเหตุเนี่ย
เธอนั่งดื่มกาแฟอยู่ที่ครัวหลังบ้าน
มีเสียงกุกกักกุกกักมาจากขนำนะที่เป็นขนำที่ยายคองเนี่ยจะนอนพักอยู่ที่นี่
ก็เลยเดินออกมาเปิดม่านที่ขนำ
พอมาเปิดม่านดูตกใจ
กำลังเห็นลูกชายตัวเองเนี่ยถือมีดเปื้อนเลือด
คว้านท้องแม่ตัวเองอยู่คว้านท้องยายอยู่
แล้วพอเห็นแม่มาเนี่ยหันมาบอกแม่ว่ายังไงรู้ไหม
บอกยายเป็นปอบตายไปแล้ว
อวัยวะข้างในของยายเนี่ยมันเหม็นเน่าหมดแล้วนะ
แล้วในดำเนี่ย ก็ควักอวัยวะบางอย่าง
จากในท้องของยายคองมาเคี้ยวต่อหน้าต่อตาแม่ตัวเอง โอ้โห
แล้วหันมาบอกแม่บอกมากินด้วยกันไหม
ยื่นให้แม่แล้วพูดว่านี่ไงเครื่องในแม่ของมึง
อันนี้นางลำดวนแม่ของนายดำผู้ต้องหาบอกนะ
เขาบอกเขาเห็นเลยนี่เป็นภาพในกล้องวงจรปิดที่เป็นภาพนิ่งนะฮะที่
ที่บ้านของคุณยายคองบ้านที่เกิดเหตุเนี่ย
ที่จะเห็นตอนที่ นางลำดวนเนี่ยเขามาเห็นศพของแม่ตัวเอง
แล้วลูกชายตัวเองเนี่ยกำลังคว้านท้องแม่ควักเครื่องในมากินอยู่
ตอนนั้นเธอบอกเธอตกใจมากนะวิ่งหนีเข้าบ้านไปบอกสามีบอกคนในบ้านให้รู้

ระหว่างนี้ลูกชายก็ขนศพยายไปวัดไง
ก่อนจะขับรถหนีไปบ้านเพื่อนเขาก็ตามไปที่วัด
แล้วก็เอาศพกลับมาที่ขนำแล้วแจ้งตำรวจมาตรวจสอบ
มันบ้านเนี่ยจะไม่ตายนี่มิ้นเลวหนาวเลวเลยวะ มันจับเขามาเกี่ยวที่นั่นหนุ่ยกินกันหนุ่ยเล่นอะไร นี่แล้วรถกระบะ ที่ในดำขนศพยายคองไปวัดอะ
ค่ะพี่อุ๋ย
โอ้โหเศษชิ้นเนื้อเครื่องในของคุณยายทั้งนั้นฮะ
ท่านผู้ชมฮะคือเอามีดกรีดท้องยายตัวเองแล้ว บอกยายเป็นปอบตายไปแล้ว

คนเราจะหลอนอะไรได้ขนาดนั้นนะพี่อุ๋ย
นี่เห็นไหมแม่บอกเขาติดยาเสพติดมานาน
รักษามาสองปี ยาก็มีอยู่ที่บ้านไม่รู้กินยาต่อเนื่องหรือเปล่า
อยู่ดีเนี่ยฮะเช้ามืด ฆ่ายายตัวเองคว้านท้องยายตัวเอง
แถมยังควักเครื่องในมากินคือแพทย์ชนสูตรแล้วสิ่งที่หายไปเนี่ยคือตับกับตับกับหัวใจ

คุณแซคนัทวินผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะครับทุกผู้ชมครับ

นี่ฮะส่วนนี้คือตอนที่ลงพื้นที่ไป
ขนำตรงที่บ้านเนี่ยนะฮะ คุณยายคอง
นี่ตรงนี้จะเป็นจุดที่คุณยายคองแกจะมานั่งเล่นนอนเล่นอยู่ที่นี่
แกอายุแปดสิบแล้วนะฮะ ส่วนตัวบ้านก็อยู่ใกล้ๆกัน
นี่คือคลิปของคุณยายคองนะครับตอนที่ยังมีชีวิตอยู่
อายุแปดสิบแล้ว แต่แกก็อยู่ง่ายกินง่าย ส่วนใหญ่อาศัยอยู่ตรงขนำ
ลูกหลานก็คอยมาดูแลเอาข้าวเอาปลามาให้
แกจะนุ่งผ้าถุงผืนเดียวนะฮะ ส่วนมากแกจะนุ่งผ้าถุงผืนเดียว
แล้วก็จะมีญาติเนี่ยมานอนเป็นเพื่อนทุกคืนนะ
แต่โชคร้ายมากเมื่อคืนที่ผ่านมาไม่มีใครมานอนเป็นเพื่อนแก
ในดำหลานชายก็เลยเข้ามาก่อเหตุตอนเช้ามืดนะฮะ
ถ้าดูภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยเราได้เป็นภาพนิ่งเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับ
ที่เรามีอยู่นี่ฮะตรงขนำเนี่ยตอนตีสามสี่สิบหกเกือบตีสี่
นี่นะฮะ ในดำนี่เดินมาป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยนแถวขนำ ที่คุณยายคองนอนอยู่ข้างใน
คือผ้าใบเนี่ยกั้นอยู่เห็นไหมเขาจะมีผ้าใบปิดกั้นอยู่นะ
ข้างหน้าก็จะเป็นลักษณะ ที่นั่งได้ด้านในเนี่ยจะมีเตียงที่คุณยายคองจะนอนอยู่นะครับ
นาฬิกาสามสิบสี่นาทีนะนี่ในดำยืนชี้มือชี้ไม้อยู่แถวนี้นี่ฮะ
คุณยายคองก็ยังอยู่ด้านใน ห้านาฬิกาห้าสิบสี่นาที จะเห็นขณะนางลำดวน แม่ของนายดำลูกของยายคองนี่ฮะ ค่ะ
ขึ้นมาบนขนำแต่ยังไม่ได้เปิดผ้าใบที่กั้นอยู่นะฮะ
เพราะตอนนั้นบอกอยู่ครัวหลังบ้านดื่มกาแฟอยู่ได้ยินเสียงกุกกักกุกกัก นี่ฮะ
นาฬิกาหนึ่งนาที จะเห็นภาพที่นางลำดวน ถึงกับภาวะนี่ฮะ
ตอนที่เห็นแม่ตัวเองนอนแน่นิ่งอยู่นะฮะโดยลูกชายเนี่ย นั่งคล่อม ยายคองอยู่
นาฬิกาสี่สิบเอ็ดนาที จะเห็นขณะผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน นี่คือตอนที่ไปเอาร่างยายคองจากวัด กลับมาที่ขนำ
เพื่อรอให้ตำรวจมาตรวจสอบมาเก็บหลักฐาน
แม่เนี่ยบอกว่าในดำลูกชายเนี่ยเสพยาเสพติด จนแบบเสียสติเลยนะฮะ
ครอบครัวก็ไม่ได้เพิกเฉยนะครับส่งตัวไปบำบัดมาแล้ว ช่วงนี้อยู่ระหว่างการรักษาตัวซึ่งรักษาตัวบำบัดยาเสพติดมาสองปี
ที่บ้านเนี่ยมียาของลูกชายเยอะแยะเลยนางลำดวนบอกนะเพราะต้องกินจำนวนมาก
แต่ก็อารวาสบ้าง นี่เห็นไหม นี่ เยอะเลยค่ะ
ขนาดมีให้กินเยอะขนาดนี้ยังอารวาสบ้างแม่บอก
ค่ะแต่ก็ไม่แน่ใจว่าเขากินอย่างสม่ำเสมอครบถ้วนหรือเปล่าด้วยนะ
นั่นน่ะสิเหลือเยอะเหลือเกิน
ใช่อย่างที่เห็นในภาพว่ายามันเยอะหมายความว่าเหลือเยอะไม่ได้กินหรือเปล่า
คือแม่ของในดำผู้ต้องหาเนี่ยบอกตกใจมาก
ตอนที่เกิดเหตุแล้วมาเห็นลูกชายนั่งคล่อมร่างแม่ตัวเองแทงแม่ไปแล้วแล้วก็ล้วงเครื่องนงเครื่องในออกมากินเนี่ย
คือเหมือนช็อกไปเลยช็อกจนแบบไม่รู้ว่าลูกอะ เอาศพยายขึ้นรถแล้วขับออกไปตอนไหนอะ

ไม่เลยว่างนี้ไม่ตำรายเลยอาการปกติอยู่นี่ค่ะเดี๋ยวว่าค่ะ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

คือเพื่อนก็คือในเจเป็นคนถ่ายคลิปใช่ไหมคะอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเพื่อนยิ้มมันก็ไม่เป็ ครับ
หรอกเพราะเพื่อนไม่ได้ก่อเหตุอะไรเนาะแต่ตัวในดำเองอะคุยกับเพื่อนตอนอยู่ในรถ
ตอนอะไรก็ดูสีหน้าไม่ได้เคร่งเครียดอะไรพี่อุ๋ย ใช่ เขาอาจจะหลอนแล้วก็ ตำรวจก็คงจะ
ต้องให้เพื่อนเขาเนี่ยช่วย เนี่ยเพื่อนก็นั่งประกบคนนี้คือเพื่อนนั่งประกบเห็นไหมคะแล้วดูหน้าในดำก็ดูไม่ได้ไม่ได้สีหน้าสลดหรือเครียดหรืออะไรเห็นไหมเห็นไหม
เพื่อนเขาอาจจะพยายามทำให้ดำเนี่ยรู้สึกไม่กดดันไม่เครียด ใช่ จะได้ยอมขึ้นรถแล้วก็ไป กับตำรวจ
เพราะตอนแรกไม่ยอมไปไม่ยอมขึ้นรถ ทำให้ดูเหมือนแบบเป็นเรื่องปกติกำลังจะพาไป ที่ใดที่หนึ่ง
ไม่อย่างนั้นดำในดำจะไม่ยอมไป ดำก็เลยทำหน้าแบบยิ้มคุยกับเพื่อนไปเรื่อยตลอดทางอย่างนี้ค่ะ
ซึ่งเขาไม่รู้ตัวเลยเหรอว่าเขาฆ่ายายไปแล้ว นั่นน่ะสิ
ทุกผู้ชมครับทีมข่าวของเราได้ภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับเป็นเหตุการณ์หลังจากที่ตำรวจจับในดำได้นะฮะ
นี่ฮะ แล้วก็ได้พาเพื่อนของเขา มาให้ปากคำนะครับโดยภาพจากกล้องวงจรปิดเห็นจังหวะตอนที่ในเจกลับมาที่บ้านพักของตัวเอง
พร้อมกับเล่าเหตุการณ์ทั้งหมดให้ฟังซึ่งจุดตรงนี้นี่แหละที่ในดำเนี่ยขับรถกระบะมาหาเพื่อน
แต่ในพื้นที่เกิดเหตุเนี่ยแหม่มันมีไฟดับพอดีนะฮะ ทำให้จับภาพจังหวะตรงนั้นไม่ได้
แต่จะเห็นจังหวะตรงที่ตำรวจเนี่ย ไปพาตัวเพื่อนของผู้ก่อเหตุเนี่ยมาสอบปากคำ
กล้องวงจรปิดอีกมุมหนึ่งจับภาพรถกระบะต้องสงสัย วิ่งไปตามถนนของหมู่บ้านจุดเกิดเหตุ
รถคันนี้คล้ายกับรถของในดำ แล้วจะเห็นที่ท้ายรถเนี่ย คล้ายๆกับขนอะไรบางอย่างมา
แต่ยังไม่ฟันทงนะฮะว่าใช่รถในดำที่ขนศพยายจากบ้านเพื่อจะเอาไปทิ้งที่วัดหรือเปล่า
ค่ะ เพราะเวลาในกล้องวงจรปิดคือห้านาฬิกาสี่สิบสี่นาทีมันมันอาจจะไม่ตรงกับเวลาในกล้องวงจรปิดที่บ้านก็ได้
เวลามันใกล้กันอยู่นะฮะแต่ช่วงนั้นเนี่ยแม่เขาบอกตอนที่เขามาเจอช่วงเนี่ยตีห้าหกโมงเนี่ยเขาช็อกไปเลย
ไม่รู้ว่าลูกเนี่ยขนศพยายขึ้นรถแล้วก็ขับออกไปตอนไหนด้วยซ้ำ
เจบอกกับเรานะครับบอกว่ารู้จักกับดำมาเป็นสิบปีแล้วแต่ไม่เคยไปมาหาสู่กันเลยนะ
มีเมื่อเช้าวันนี้นี่แหละอยู่ดีๆดำเนี่ยมาหาที่บ้าน บอกว่าให้พาไปส่งกรุงเทพหน่อย แล้วมีท่าทางพิรุษเดินวนไปวนมา
เจบอกว่าผมก็เลยถามดำไปว่าเป็นอะไร ตอนนั้นดำบอกว่า ได้ผ่าท้องยายไปแล้ว

เจบอกก็ไม่อยากจะเชื่อนะเออคิดว่าเขาพูดเล่นหรือว่าอะไรยังไงหรือเปล่า
เดินไปดูที่ท้ายรถกระบะที่ในดำขับมาที่บ้านเขา
ในเจบอกตกใจเห็นรอยเลือดแบบเปื้อนเต็มท้ายรถกระบะไปหมด แล้วเห็นรอยเลือดที่กางเกงของในดำที่ใส่มาด้วย
ก็เลยเชื่อว่าสงสัยจะผ่าท้องยายฆ่ายายมาจริง ๆ ในเจบอกว่าผมก็เลยบอกให้ในดำเนี่ยไปอาบน้ำก่อนนะ
แล้วก็พาในดำไปส่งที่บ้านที่เกิดเหตุก็คือบ้านของตัวเขาเอง
พร้อมกับแจ้งตำรวจให้มาจับกลุ่มตัว
ซึ่งเจเนี่ยบอกกับคุณแซคนัทวินผู้สื่อข่าวของเราบอกว่า
เขาสังเกตว่าระยะหลังดำเนี่ยมีอาการแปลกชอบพูดคนเดียว
บางทีนะ ไปยกมือไหว้ก้อนหิน แล้วบอกว่าตัวเองเนี่ยมีของดีเป็นพราย
พอถูกจับกลุ่มยังท้าทายให้ตำรวจเนี่ยใช้ปืนยิงเขาด้วยนะ
บอกให้ตำรวจเนี่ยเอาปืนยิงเลยอยากจะลองของตัวเองเหมือนกัน เออจบเดี๋ยวไหว้ได้ปะเนี่ยเดี๋ยวเร่งปืนเร่งปืนเร่งเดี๋ยวเออพูดไปเรื่อยว่ามัน มันมีโค้งได้ปะนี่
ประเภทแต่ว่ามัน เออไม่รู้มันวะ มันมีอะไรปลายด้วยไม่รู้อะไรก็มันผมก็ไม่รู้เพิ่งได้ยินนี่มันแรงงั้นเนี่ยแต่ว่ามันแรง เออมามีกล้องได้ปะเนี่ยตายก็ไอ้นายยิงกัน ยิง ตาให้เจ้าหน้าที่ยิงนะท้า เออท้ายิงลงโขงมาจากลงโขง เขาว่าเขามีของอะไร บอกว่าตัวเองมีพาย ท้าให้
เราไปที่วัดโคกยางนะครับเป็นจุดที่ในดำนำศพของยายคองมาทิ้งเอาไว้นะครับ
หลังจากที่ลงมือฆ่ายายคองที่บ้าน นี่ฮะจะเป็นสาราเล็กๆคล้ายกับที่นั่งพักหลบแดดนะฮะ
อยู่ที่วัดนะครับนี่ไม่ใช่สาราที่ใช้ประกอบกิจของสงฆ์นะฮะ
หรือว่ากิจกรรมต่างที่ชาวบ้านจะมาใช้พื้นที่ที่วัด
พระครูศรีลาจารคุณนะครับท่านเป็นเจ้าวาดวัดโคกยางนะครับบอกว่า
ตอนที่เกิดเหตุเนี่ยเมื่อช่วงเช้าเนี่ยกำลังเตรียมจะไปบินทบาทกัน
เห็นรถกระบะขับเข้ามาในวัดมีผู้ชายคนนึงอุ้มอะไรมา
คล้ายกับร่างคนแล้วมาวางไว้ที่สารา ทีแรกก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไร
จากนั้นผู้ชายคนนี้ก็ขับรถออกไปทันทีโดยที่ไม่ได้มาพูดคุยอะไรเลย
ขณะที่พระลูกวัดอีกรูปนึงนะครับ บอกว่าตอนแรกนึกว่าเอาคนแก่มาทิ้ง
ไม่คิดว่าจะเป็นศพ แต่ทุกคนไม่ได้สงสัยไม่ได้เอกใจอะไรนะครับ
เพราะตอนเช้าพระลูกวัดเนี่ยต้องเตรียมพร้อมเตรียมตัวในการออกไปบินทบาท
อีกอย่างหนึ่งก็คือตอนนั้นไม่เห็นรอยเลือดด้วยนะครับ ไม่คิดว่าจะเป็นศพคน
แล้วตอนนั้นรู้ไหมว่าเป็นศพ ไม่รู้นึกว่าไม่เสียนึกว่าเขามาทิ้ง
เอาคนแกะมาทิ้ง เนี่ยถ้าถ้ามีเลือดก็บนนี้มันต้องมันต้องเลอะด้วยเลือด อ๋อ
แต่อันนี้ไม่มีเลือดครับ ครับ ไม่มีเลือดเลย
ตอนนั้นหลวงพี่คิดว่าเป็นอะไร?
นึกว่าเขาเอาคนแก่มาทิ้งที่วัด
แล้วเห็นไหมว่าตรงท้องอ้าหรือว่าอะไรอย่างนี้
ไม่ได้เห็นเพราะมันตั้งหันหลังมาอย่างนี้หันหน้าหันหน้ามาฝั่งนี้

ตอนนั้นยังไม่เอกใจว่าอาจารย์บอกว่าคงยังไม่สิ้นหรอก
เขามา มาทิ้งไว้ที่วัด

ไม่เห็นตอนนั้นผมกำลังแต่งชุดห่มจีวรไปบิณฑบาตครับ
แต่ด้วยเส้นเรื่องของคดีนี้เป็นลักษณะของการฆ่ายายผ่าท้องควักเครื่องในกินเนี่ยนะ
ทีมข่าวของเราก็เลยขออนุญาตไปถามในมุมความเชื่อมาด้วยนิดนึง
ไปคุยกับเนรนแอร์จอมขมังเวทมาค่ะ เนรนแอร์

แต่อันนี้มิ้วขออนุญาตแสดงความคิดเห็นส่วนตัวเลยว่ามิ้วเองไม่ได้เห็นด้วย
กับสิ่งที่เนรนแอร์ให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวของเรา
เพราะเนรนแอร์ตอบกับทีมข่าวของเราว่า
มันก็เป็นไปได้นะที่ผีปอบจะสิงร่างยายจริง
แล้วผีปอบก็ดนใจให้หลานก่อเหตุฆ่ายาย
นี่ยิ่งคนหลอนยาจิตอ่อน

ปอบก็เลยเนี่ยดนใจให้ไปฆ่ายาย

แต่มิวก็บอกไปแล้วมิวไม่ได้เห็นด้วยกับคำตอบของเนรนแอร์
เนรนแอร์ตอบแบบนี้อีกที่พี่อุ๋ยเล่าเมื่อกี้ว่าวงจรปิดของวัดเนี่ยอ่า

คะมีช่วงจังหวะไฟดับใช่ไหม มีจุดที่เอาคุมเพื่อนมาสอบแล้วก็เอาตัวในดำอะไรมาอะไรตรงนั้น เออนั่นน่ะเออ อืม อะมันมีช่วงไฟ ดับอะไรอยู่ นิดนึงอะเณรแอร์ก็อ้างว่าอาถรรพ์หรือเปล่า เฮ้ย บางทีผีมันปอบอยู่กับตัวยายมันกินหัวจงหัวใจแล้วอะมันโดนจิตโดนใจให้เราคนนี้ไปฆ่าไปกินเลยครับธรรมดาคนจริงๆไงคนบ้าจะไปกินหัวใจคนได้ไงมันต้องมีผีละนะฮะอันนี้คุยเรื่องผีความเชื่อ
คนเราเกิดมาต้องมีความเชื่อถ้าไม่มีความเชื่อก็ไม่ใช่คนครับ
แต่ว่าไอ้คนนี้มันหลอนยาบ้ายาแน่นอนข้างยาแน่นอน
ทีนี้ผีมันมีผีหลายอย่างผีบะยะบะยาเนี่ย
เพราะว่าคนเราขาดสติปั๊บผีมันเข้าสิงแล้วฮะ
จิตมันอ่อนขวัญมันเข้า นะฮะ มันเป็นไปได้
แล้วไม่เข้าโดนจิตโดนใจไปผ่าจีดเอาหัวจงหัวใจควักหัวใจมากินน่ะ
แล้วเอาศพไปวัดก็เกิดรางสังหรณ์ก็เกิดขึ้นอีกอะ
ก็ไม่หรอกค่ะก็เมา หลอนเสพยาเสพติดจนสติโอ้เพี้ยนไปหมดอะ
แล้วยาก็ไม่กินรักษาก็ไม่รักษาแบบเต็มที่อะ
ผียาเสพติดนี่แหละ ผี ยาบ้าเนี่ย แหละ อืม อ๋อไม่ ได้ ไม่ ได้ปอบไม่ได้อะไรแบบเณรแอร์พูดหรอก